เพราะว่า รัว M M สิบหก จ้า จะรัว เอ็ม สิบหก เลยเหรอ จะมายิงกัน แล้ว ยัง ไม่ คือ จริงๆอะนุ้ยอยากจะบอกเลยนะว่า

เฮ้ยทำยังไงอะเพราะว่าพี่โก้ถือว่าเป็นดารา
แบบคนแรกเลยเนาะแรกเลยที่

แต่เขาอยู่ยืนยงมา กี่ปีแล้วพี่
ปีแล้วครับ ก็ต้องมาบอกว่าอย่างนี้เฮ้ย
หลายคนที่อยากทำธุรกิจถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ

หนึ่งมีเงิน สองมีความอยาก จ้ะ

แล้วมันก็เปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ ปิดเพราะว่าทำ ตามใจรัก ถูกเออ
แล้วมีตังค์ไงแต่เขาลืมไปอย่างที่สาม

เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีคนที่เขาจบมาทางสาย
โดยตรงเนี่ยเขาจะเข้าใจได้ง่ายกว่า

หัวใจมันอยู่ที่ไหนอะพี่ที่ทำให้ธุรกิจพี่

แล้วเราก็ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองด้วยการแบบเอาเงิน

เหมือนกับพี่สาวทำงานอยู่วงการเครื่องสำอาง

แต่พี่สาวก็เหมือนเอา tester มาให้เราได้ลองใช้

มันก็เหลือเนาะแล้วก็ tester ไปแจกเป็น

อาจ จะลองดิอย่าง เงี้ยเหรอ แจกไปสิ ใช่ใช่บอกลองดูตัวนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย

ขอขออีก ขอขอ ของ ฟรีอีก เออเอา อีกโอ้ยมะ นอกจากความรักแล้วอะของเขาดีจริงๆ อะ เอ
เราก็เลยเกิดหัวเซ็งลีขึ้นมาไงเพราะบ้านเราค้าขายอ้นก็รู้อยู่ทำร้านอาหารเราก็เลยคิดว่าหนึ่ง
คือเราก็เลยเกิดหัวเซ้งลี้ขึ้นมา
เพราะว่าเราค่าขายโอนก็รู้อยู่ทำร้านอาหาร
ปีที่แล้วนะครับทำเครื่องสำอางโครีซีรั่มครีมหน้าเด้งขึ้นมา
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมีหลายตัวแล้ว

ทุ่งแบบทำความสะอาดนะครับบำรุงผิวแก้ไขปัญหา

อายุก็สี่สิบกว่าแล้วนะ จ้ะฮะ สี่อายุสี่สิบ กว่า ถ้าแก ก็ต้องสี่ สิบกว่า พี่แต่เมื่อตะกี้นะเมื่อตะกี้หนูดูในจอนะ พี่โก้เด้งจริงนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่โก้ พี่โก้สี่สิบกว่าแล้วเราเราขี่จักรยาน เล่นตั้งแต่เด็กๆ นะ พี่โก้ แต่แต่คือแต่คืออย่างนี้มันต้องบอกบอกว่า
เราก็เราก็แบบมีเคล็ดลับดีๆในการแชร์นะครับ สำหรับ เอามา
ตอนช่วงเช้านี้สำหรับชาวโอเคนะคะ
ก็ต้องบอกว่าหลายคนนะครับที่บอกว่า
อยากมีผิวดีอยากมีผิวใสไปที่ไหน

ให้ทุกคนเนี่ยพึงระลึกไว้เสมอว่า
เราจะใส่อะไรเข้าไปในผิวเราก็แล้วแต่
เราควรจะต้องทำความสะอาดมันก่อน

หรือเจอคนที่แบบเอ่อเหมือนกับ

อย่างถูกวิธีชอบแบบว่าใช้แบบ

พอมันไม่หมดมันก็เลยเกิดการตกค้าง

เหมือนนวดเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมทาหน้าแต่งหน้า

ก็ใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าจะใช้เจลล้างหน้าก็แล้วแต่
แล้วพอเราเราจะมาบำรุงผิว เราก็ใช้ครีมนี่แหละ

แม่นี่ถ้าไม่เหลืออีกเบรกนึงจะลบหน้าแล้วนะ
หนูมีความสุขกับการนั่งมองหน้ามองผิวพี่โก้ใกล้ๆมาก
คือต้องบอกว่าเราเคยมีปัญหานะ
บางคนบอกเอ๊ะพี่โก้เคยมีปัญหาหรือเปล่า ไม่จริง บางคนบอกพี่โก้ไม่เคยมีปัญ

โดนทั้งน้ำโดนทั้งขันอะไรก็แล้วแต่หน้าแหกหากินไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะ
แต่คือว่าเราก็มีช่วงอย่างเช่นบทเรียนเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว
ก็คือว่าเราก็ไม่สามารถทาครีมได้อยู่แล้วใช่ไหม
บิณฑบาตกวาดรังวัดตากแดดต่างไม่ใช่แพ้เป็นกฎสงฆ์
เป็น ไง ห้ามทาครีม เออ ที่ไปบวช
บทบทเรียนห้ามห้ามใช้ของประทินผิวไง
มันก็เลยเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยเราไม่ดูแลตัวเองแก่ไป หนึ่ง ปี
บางคนไม่ดูแลตัวเอง หนึ่ง ปี แก่ไป ห้า ปีถึง สิบ ปี

นั้นเนี่ยเราควรจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้
สามีที่เขาอยู่กับเรา เขาก็จะได้ไม่มองคนอื่น
เอางี้พี่โก้ตัวไหนที่อยู่มา ยี่สิบ ปีนะ
ตัวด้านหน้าเลยนะครับ ตัวแรกนี่เลยคือตัวครีมหน้าเด้ง
ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยต้องบอกบอกว่าเอ่อเพิ่งเคยได้ยินและเพิ่งแบบมามาลองใช้กันนะครับ
แต่ของเรามีมา ยี่สิบ ปีเป็น original เลย นี่ ยิงยาวมา
นี่คือตัวแบบพระเอก มันมีอะไรในนั้นนะพี่
คือตัวนี้เป็นส่วนผสมของ milk protein เป็นน้ำนมจากธัญพืช

พี่โก้ แล้วถาม จริงๆว่าก็ ก็ยังขายดีต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีใช่ ไหมตัวนี้ตอนทาหน้าฮะ ขายดีต่

คือแบบว่าใส่มีแต่เพิ่มเพิ่มลูกค้ามีแต่ได้กับได้นะครับ
ดังนั้นเราจะขออนุญาตสาธิตแล้วกันตัวนี้ตัว

คือถ้าเกิดเปรียบคนเราเหมือนดังต้นไม้
แต่การพอกหน้าเหมือนกับการใส่ปุ๋ยให้กับผิว

ดังนั้นคนที่พอกหน้าปุ๊บ ตอนเช้ารู้สึกหน้าใสหน้าเด้งเลยเนี่ย
มันก็ไม่แปลกเพราะว่าเราได้บำรุงมันอย่างล้ำลึกไง
พี่มันไม่มีกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นน้ำหอม
คนที่แบบแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวเพราะเราชนะแน่นอน
พี่ โก้ แล้วยี่สิบปีพี่ใส่อะไร เพิ่มลงไปบ้าง เพราะตัวนี้ ใช้มานานจ้ะ
ก็คือ คือต้องแบบว่ามันมีพัฒนา ทุกวันนี้
หรือว่านวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันต้องประสานกับผลิตภัณฑ์ให้เข้ากัน

ดังนั้นนะครับการดูแลแล้วก็การเอ่อทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ย

เรารู้แล้วล่ะว่าผิวมันดีขึ้นมันใสขึ้น เออเออเออ
แต่คนก็จะมัก ถามว่าแล้วมีตัวใช้ทุกวันไหม เฮ้ย มันนุ่มเลยอะ
เพราะตัวนี้ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ตัวทุกวันมีไหมแก้ฝ้าแก้กะมีไหม
รู้สึกว่าผิวเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหบางคนนะเป็นฝ้า
คนจะมองว่า หนึ่ง สกปรก สอง ไม่ถูกสุขลักษณะ อุ๊ย เออ มันดูไม่สะอา

เพราะว่าแดดปัจจุบัน สิบ ปีที่แล้วกับ สิบ ปีนี้มันก็ต่างกัน
ตอนนี้นะครับคนบางคนต้องทำงานที่อยู่หน้าเตา
หรือว่าบางครั้งเนี่ยต้องไปรับลูกต้องตากแดดมัน
แดดมันแรง จริงๆ แดดปัจจุบันน่ะแรงจริง
ขนาดกางเกงในยังกรอบมากแล้วหน้าเราล่ะ

เราควรจะต้องตากกางเกงในในที่ร่ม

อย่าคิดว่าการดูแลผิวที่ดีที่สุดคือการทำศัลยกรรม
ให้เราเริ่มต้นจากการบำรุงผิวนี่แหละดีที่สุดแล้ว

ด้วย ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าตัวครีม ห้า เด้ง ตัวนี้เหรอพี่โก้ที่ใช้ได้ทุกวัน
มีสารสกัด ห้า ตัวนะครับ มีไข่มุกขมิ้นชันสารสกัดจากใบมะเฟือง
นะครับแล้วก็วิตามินอีเข้มข้น แล้วก็สารสกัดจากชาขาว ตัวนี้ เนี่ยคือต้องบอกว่าคนเป็นฝ้าเป็นกระชนะนะครับ แล้วก็ ช่วยแบบตอบโจทย์มาก ๆว้าว
โดยเฉพาะ เราทานนะครับ ลองดมลองสัมผัสเนื้อครีมดูนะ จ๊ะ ดึงเด้งเลยเนาะ จ้ะ

มุนไพร แล้ว พี่โก้นะ คือมันคงต้องราคาสูงอะ พี่โก้ให้เราลองแค่เนี้ย หอมมาก ใช่ ซึ่งตัว เนี้ย เออ ไม่ไม่
ไม่ ลอง ให้สาธิต ว่านั่นเขาเรียกว่าลองไง ทำไม นิดเดียวอะ
โก้อันนี้หอมมาก ใช่ แล้วก็ตัวเนี้ยทา ห้าจุดหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าอย่างนี้ แล้วก็ ทาปกติอย่างนี้ เรื่อยไป แล้วก็ทา เลย อ๋อ แพงไหม
แพงไหม คุณผู้ชมขอมาแล้วโปร โมชั่นมา เออพูดสิ คือ ต้องบอ กว่าบางคนคิดว่าสินค้าของโก้นะครับอยู่มานานเนี่ย
ราคาสูงราคาแพงเป็นหมื่นไม่ใช่เลย

ตัวที่อยู่ด้านด้านหน้าเนี่ยนะครับ
ตัวตัวตัว เอาไว้เนี่ยขอเซ็ตเลยได้ป่ะ
บาท นะครับ ส่วนตัวที่แบบเป็นตัวพอกหน้าเด้ง สองพันห้าร้อย บาท นะครับเฮ้ย ไม่ แพง เออ
แล้วก็ตัวที่เป็นแบบว่าตัวแก้ฝ้าแก้กระเนี่ย
ร้อยห้าสิบ จับต้องได้คือแบบว่าหลักพันต้นๆ จับต้องได้
แต่ใครที่แบบเคยลองมาหลายชนิดแล้วไม่ สำเร็จไม่สำเร็จผลนะครับ เออ ใช่อืม
ซึ่งเซตนี้นะครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยปกติคู่เนี่ยนะครับ
กระปุกสีเงินกับสีทอง สี่พันสามร้อยห้าสิบ
แต่พิเศษสำหรับคนนะครับที่ชมรายการโอเคนะคะ
วันนี้รายการนี้และภายในเวลาของชั่วโมงรายการนี้

นะ ฟังดี สี่พันสามร้อยห้าสิบ ลด ไปเลย สองพัน บาท แล้ว เหลือ

ลดเป็นตัวเงินไปเลยคุณเจ้า
คือจะช่วยเสริมไง
จาก สี่พันสามร้อยห้าสิบ เหลือแค่ สองพันสามร้อยห้าสิบ ไม่พอ
ถ้าโทรเดี๋ยวนี้ภายในเบรกนี้ โทรไปเบอร์
เจ็ดร้อย บาทให้ฟรีโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เลยนะครับ เจ็ดเจ็ด

บางคนคิดว่าเป็นเบอร์ดูหมอดูดวงนาทีละห้า
บาท เก้า บาท นาทีเท่ากับเบอร์บ้านเลยปกติ
แล้วมีคนรอรับอยู่แต่ต้องโทรภายในเบรกนี้เลยนะครับ
รับไปทั้งหมด สาม ชิ้นเนี่ยคือต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน กว่า บาท นี่ จะหมดอยู่แล้วอะก็คือ
เหลือแค่ สองพันสามร้อย ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ้น ข้อแม้ ต้องโทรแล้วหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ต้องโทรเดี๋ยวนี้บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศผลิตภัณฑ์มีเมืองออย.
โก้การันตีว่าปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่ตัวโก้คนเดียวดาราคนอื่นๆ คนในวงการนอกวงการ
ก็ยืนยันการันตี ดังนั้นเช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับโครีซีรั่ม
O R Y คุยกับโก้ได้ทุกเรื่องอยากขายอะไร โทรมา แค่นี้ ฮะฉันก็ฉันก็กลัวอยู่เหมือนกัน คุณโก้ คุณโก้คุณ คุณจะ stroke ไหมคะ
แต่ด้วยเวลาที่ เร่งรัด โทรเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เออ ขอบคุณค่ะได้หมด เลยนะ สามชิ้นโทร เลย คุณ เจ้า อะ ใช่ โอเค รีบโทรวันนี้ขอบคุณพี่โก้ค่ะ โอเคมาเลยได้หมดได้หมดสองพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท เอง เออ เร็ว รีบ โทรรีบโทรเบรกนี้กลับมาเดี๋ยวจะไม่ได้โปรนี้แล้วนะ